วันนี้อย่างที่ทราบกันดีนะครับวันออกสลากินแบ่งรัฐบาลวันที่หนึ่งแล้วนะฮะ
ต้องมีเรื่องของตัวเลขความเชื่อมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนหลายท่านก็เฝ้ารออยู่หน้าจอ
โค้งสุดท้ายแล้ว โค้งสุดท้ายเดี๋ยวบ่ายนี้มาทราบผลกันแล้วว่าใครจะเป็นเศรษฐีใหม่นะครับ
ไปดูความคึกคักของวังนาคินเลยนะไปเลยนี่เกาะคำชโนธครับ
ดินแดนแห่งพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมาที่บ้านดุงอุดรนะ
จำกัดเวลาการเข้าไปรอบหนึ่งก็วันหนึ่งเนี่ยห้าสิบรอบรอบละห้าสิบคนนะฮะ
ก็เช้าถึงเย็นคนก็ไปรอกันเนืองแน่นทีเดียวครับนะฮะ
จองคิวกันทางออนไลน์นะฮะส่วนคนที่ไปลงทะเบียนที่บริเวณด้านหน้าเลยก็ต้องรอนานหลายชั่วโมงครับ
สิ่งที่ทุกคนไม่ยอมพลาดถึงแม้ถามว่าไปรอทำไม
ทำไมต้องรอก็ฉันอยากเข้าไปกราบศักระแล้วก็ไปดูเลขจากขันน้ำมนต์ซะหน่อย
ขันน้ำมนต์ตรงนี้ตั้งอยู่ชาวบ้านถ่ายภาพอยู่นะฮะ
เขาก็เห็นเป็นเลขขึ้นมาเลยนะฮะก็คือเจ็ดแปดศูนย์นะฮะ
ส่วนที่ผ่านบายสีเขาก็มีเลขเหมือนกันอันนี้เนี่ยขันน้ำมนต์
คุณผู้ชมดูเอาละกันนะฮะส่วนด้านในเขาก็ไม่ได้ให้เข้าไปขัดถูอะไรที่ต้นมะเดือเนอะ
เห็นที่บริเวณด้านนอกจากขันน้ำมนต์แล้วก็ที่บริเวณพานบายสีที่เขาตั้งเอาไว้
ก็จะมีทั้งแปดเจ็ดหรือว่าเจ็ดสองสามอะไรก็แล้วแต่คนจะมองเห็นนะครับ
อันนี้เอามาฝากที่แรกเลยคึกคักเลยนะฮะที่คำชะโนดนะครับ ค่ะ
พาคุณผู้ชมไปแสวงหาเรื่องของตัวเลขกันก่อน ที่ราชบุรีเขาบอกว่ามีสามจุดดัง
พาไปเลยจุดแรกสารเจ้าพ่อหนองเขากรวยช้างนะคะอยู่ที่อำเภอจอมบึง
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านค่ะทำไมจะต้องไปจุดนี้เพราะมีคนร่ำลือว่า
ไปเจอดวงไฟประหลาดเปลี่ยนสีได้วูบวาบวูบวาบลอยสูงต่ำสูงต่ำ
ยอดไม้อยู่แล้วก็หายไปเลยนะคะชาวบ้านก็ตามเข้าไปดูค่ะ
ไปเจอสารเจ้าพ่อหนองเขากรวยช้างเนี่ยอยู่หน้าปากถ้ำ
ชาวบ้านก็โอ้โหไปดึงไปจับกันใหญ่เลยนะคะ
เอาตัวเลขไปเสี่ยงโชคเขาบอกว่างวดนั้นน่ะ
งวดที่ผ่านมาที่เจอดวงไฟหายเข้าไปเนี่ยพอเอาไปเสี่ยงโชค
มันได้โชคกันค่ะเมื่อวานนี้หลายคนก็เลยไปขออีกตัวเลขที่เขาได้ไป
ก็คือหกหนึ่งสี่สี่เก้าสองและหกหนึ่งไปต่อเลยจุดที่สองค่ะ
ที่วัดเขากรวดนะคะจุดนี้คนเข้ามากราบไหว้
วงสวงไอ้ไข่พี่จุกและน้องจันทิมาส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ
ที่เขาได้เลขไปจัดกลุ่มเยอะเลยขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตอ่าน หนึ่งเจ็ดเก้าห้าหนึ่งหกแปดหกหกเก้าห้าหก
สี่ห้าหนึ่งห้าหนึ่งหก ผู้สื่อข่าวก็ได้ไปสำรวจหน้าศาลไอ้ไข่พี่จุกและน้องจันทิมานะ
ผู้สื่อข่าวอันนี้ไปหาเองนะผู้สื่อข่าวไปเจออีกบอกเจ็ดเก้าหนึ่งและแปดเจ็ด
ก็รายงานให้เราทราบมาจุดสุดท้ายที่ราชบุรีค่ะ
สารแม่หญิงทัพแก้วกุมารทองอินทนินที่วัดช่องลม
จุดนี้เขาบอกชาวบ้านก็ได้เลขไปได้เป็นคู่นะ
หนึ่งสองหนึ่งห้าสองแปดแปดห้าสองสี่เจ็ดเขาก็บอกกันมา
ราชบุรีก็มาเยอะมาแยะไปหมดเลย ครับ เยอะงงไปหมดเลย
ต่อเนื่องเลยค่ะคุณผู้ชมไปที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
ตำบลหนองปริงที่วัดน้ำดิบหรือชื่อเต็มคือวัดเชษวนารามค่ะ
ที่นี่เขาไปทำอะไรกันไปขอโชคขอลาบนี่ไง
กุมารแก้วปิ่นเพชรนะคะ คือคนเดิมที่ถูกไปแล้วเนี่ย
ก็นำของมาแก้บนนะคะแล้วจะบอกว่าที่นี่เนี่ย
แห่ไปเยอะมากทั้งในจังหวัดเองแล้วก็ภาคกลางภาคเหนือไปกันที่นี่ค่ะ
สำหรับงวดนี้เอาล่ะมางวดนี้ค่ะ
ชาวบ้านเขาเล็งไปที่น้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์นั่นแหละนั่นแหละ
คุณผู้ชมนั่นถ่ายรูปกันด้วยถ่ายไว้ก่อนเลยนะคะ
สแกนคิวอาร์โค้ดมีไหมไม่มีมีแต่ตัวเลขนะฮะ
ตัวเลขที่เห็นชัดเจนเห็นบอกว่าสามสี่ห้าเจ็ดศูนย์
นั่นน่ะคุณสารวนกันอยู่ในอ่างอะค่ะจับคู่กันเอาเองเด้อนะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าโชคดีต้องทำยังไงก็ต้องนำข้าวของมาเส้นไหว้
กุมารแก้วปิ่นเพชรนะกุมารเนี่ยชอบอะไรบ้าง
ชอบเบียร์หนูนาผัดเผ็ดขนมจีนน้ำยาปลาช่อนน้ำแดงขนมหวาน
ฟังไว้นะคะแล้วถูกงวดนี้วันนี้ก็ไปแก้บนด้วย
ผมพาไปต่อที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับชาวบ้านเขาแตกตื่นเลย
ไปดูหินประหลาดลักษณะคดเคี้ยวคล้ายกับเสียญพญานาคเนี่ย
คุณผู้ชมดูสิเหมือนไหมนี่เออ เหมือนอะไรขนาดนั้นน่ะ
มันมีสีเขียวด้วยอยู่ที่ปั๊มน้ำมันบางจากเลขที่
แปดร้อยเก้าสิบแปดหมู่สิบเอ็ดบนถนนทางหลวงสายสามสองหนึ่ง
ถนนมาลัยแมนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
ชาวบ้านก็โอ้โหมันเหมือนขนาดนี้ก็ต้องกราบไหว้บูชาซะหน่อย
นะสักการะกันแน่นเหมือนกันนะครับที่หินเสียนพญานาคก็มีสีเขียวเขียว
ความสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรฐานกว้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเซนติเมตรนะฮะ
อยู่ในบ่อน้ำเป็นน้ำตกไหลผ่านชาวบ้านก็แวะปั๊มนี้ก็ไปดูเสียน
ไปดูหินนี้แล้วก็ศรัทธาครับความเชื่อเขาแหละนะครับ
รายก็เชื่อว่าเป็นความศักดิ์สิทธิ์เนื่องจากพญานาคต้องอาศัยอยู่ติดกับน้ำ
นะก็มีความเชื่อแบบนั้นก็เลยไปเสี่ยงโชคนะฮะก็เลยขอเลขรวมไปถึงนำโทรศัพท์มือถือไปถ่ายส่องหาเลขกันไป
หลายคนไปถ่ายมันโอ้โหมันออกมาเยอะเหลือเกินนะฮะ
แต่ว่าสิ่งที่หลายคนเห็นตรงกันก็คือเลขแปดครับเขาบอกว่าเห็นเลขแปดหลายท่าน
ไม่รู้จะเป็นแปดแปดหรืออะไรก็ว่ากันไปนะซึ่งมันก็ไปตรงกันกับเลขทางหลวง
เลขที่ปั๊มบางจากบรรดานักเสียงโชคเองก็ไปเสี่ยงโชคจนลอตเตอรี่ในปั๊มเนี่ยเกลี้ยงเลยนะฮะ
หมดทุกแผงเลยนะครับ ค่ะส่วนชาวพยาวเข้าไปไหนกัน
ชาวพยาวเนี่ยเขาเอาดอกไม้ทูบเทียนพวงมาลัยนั่งเรือพายไปเลยค่ะ
จากท่าเรือโบราณไปยังวัดติโลกะอารามกลางกว้านพยาวเลย
ไปกราบไหว้นะคะต้องออกจากท่าเรือแบบนี้เลยนะคะไม่ได้ไปหากันง่ายนะคะ
ไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อศิลาที่พระเจ้าติโลกราชกษัตริย์แห่งอาณาจักรล้านนาสร้างขึ้น
ระหว่างปีพศ สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบเก้า ใช้เวลาสร้าง สิบ ปีนะคะ
อายุเนี่ย ห้าร้อยสี่สิบสี่ ปีค่ะ พร้อมกับพากันใช้สายตาเพ่งเล็ง
ขดตัวชูอยู่ข้างในนะคะ ทำไมล่ะทำไมต้องเพ่งเล็งไป
งวดนี้ค่ะแต่จุดนี้ไม่ได้บอกว่าได้เลขอะไรมานะคะ
จริงเหรอ จริงไม่ได้ไม่มี ต่อเนื่องเลยนะคะไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ไปที่วัดไผ่แขกโอ้ที่นี่คนก็ไปกันเยอะค่ะ
บรรดานักเสี่ยงโชคเนี่ยชอบนักแลมาจากทั่วทุกสารทิศเลยนะคะ
เดินทางมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า
หลวงพ่อพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีแม่นางสบายทิพย์ตะเคียนทอง
ตะเคียนมงคลแล้วก็มีการเขย่าเซียมซียักษ์ด้วยนะคะ
ไปกระซิบข้างหูแบบนั้นแหละค่ะนั่นแหละค่ะทำถูกแล้วค่ะ
ทำต่อไปนะคะและเห็นบอกว่าจุดนี้เขาบอกเลขมาด้วยนะ
คุณผู้ชมอย่ากระพริบตาคนแรกชื่อว่าคุณระยอง
แต่ไม่แน่ใจว่ามาจากระยองหรือเปล่าเอาไม่ใช่มาจากด่านช้าง
มาเขย่าเซียมซียักษ์แบบนี้ค่ะเขาได้นะคุณศูนย์เจ็ด เขาบอกแบบนี้นะคะคนที่สองคุณอุดมค่ะคุณอุดมเนี่ยอายุสามสิบแปดปีเป็นเท่าแก่รถนะคะเป็นเท่าแก่รถไถ จากดอนเจดี
ได้ไม่ตรงกันไม่เป็นไรดวงใครดวงมันส่วนอ่างน้ำมนต์น่ะ
อ่างน้ำมนต์เนี่ยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเพราะชาวบ้านส่วนใหญ่
พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเห็นตรงกันเลย ถ่ายเสร็จเอามาซูมดู
ซูมดูซูมดูตัวเลขเจ็ดสามสี่ นั่นไง ไหนฮะ โอ้
ก็ว่ากันไปนะครับ อะปิดท้ายช่วงนี้ไปดูความสามารถของตำรวจเมืองนราธิวาสกันหน่อยครับ
ทำได้ทุกอย่างจริงครับผู้พิทักษ์สันติราชพิทักษ์สัตว์เลื้อยคลานก็ได้
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว นอกจากจับโจรก็จับงูได้เหมือนกันนะ
งูเหลือมยาวกว่าสองเมตรเข้าไปที่ใต้ถุนบ้านหลังหนึ่งนะฮะเป็นร้านขายเครื่องสำอาง
ซึ่งมันอยู่ใกล้โรงพักแหละชาวบ้านก็ทำยังไงอะตำรวจช่วยหน่อย
นะต้องไปทุบพื้นเพิ่งทำใหม่นะสุดท้ายไปจ้าเอ๋เนี่ยนอนนอนขดอยู่เนี่ย
ก็แจ้งตำรวจมาช่วยแล้วก็นำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
แต่ว่าก็ไม่ได้มีรายงานเรื่องของบ้านเลขที่เขามา ยาวสองเมตร อ๋อยาวสองเมตรไง
ยังไม่หมดแค่นี้แต่ว่าให้คุณผู้ชมพักหายใจหายคอกันก่อน
เพราะวันนี้มันคือโค้งสุดท้ายเดี๋ยวช่วงหน้าจะพาไปดูกันต่อ